ทำไมมีเสียงหัวเราะด้วยอารมณ์ดียังไง
ไม่ใช่ว่าอารมณ์ดีครับ ผมเนี่ยบางทีอะคือที่ที่ที่ไปที่ไปที่กระทรวงการคลังวันนี้นะครับ ยังไง

ผมผมอะตอนแรกลงทะเบียนไปวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดประมาณสิบประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้าใช่ไหมครับ

ครับคือเหมือนว่าเออถ้าขับแท็กซี่เป็นอาชีพเนี่ยเขาจะช่วยใช่ไหม

เราก็หวังหวังกับเงินไอ้ก้อนนี้มากเลยเงินห้าพันบาท

แต่ผมว่ามีทุกอย่างผมว่าเป็นแท็กซี่อาชีพ ผมขับรถมาหกปี ครับมี
ใบขับขี่อะไรเรียบร้อยทุกอย่างแต่กลับบอกปฏิเสธผมว่าผมมาไม่มีสิทธิ์
แล้ววันนี้ที่เข้าไปที่กระทรวงการคลังครับผมแค่อยากจะไปขอคำชี้แจง
แต่พวกเราไม่ได้รวมตัวกันคือต่างคนต่างไปอะครับ

ครับพี่แต่ว่าผมเนี่ยคือพูดง่ายนะ
ผมเนี่ยขับรถอะต้องส่งค่ารถต้องค่าบ้านต้องอะไร
แล้วเมียผมตอนนี้ก็ตกงานแฟนผมทำงานอยู่ตอน
สิบห้าสุขุมวิทก็ตกงานผมมาพูดง่ายเหมือนผมอะครับ
หาเลี้ยงอยู่คนเดียวเลยแล้ววันนี้ผมขับรถทั้งวันเลยนะ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะจนตอนนี้ผมได้เงินนะประมาณสองร้อยสิบบาทเองครับ

พี่ เอางี้ก่อนนะคือพี่บรรพฤษเนี่ยยื่นเอกสารทุกอย่างไป
ใบขับขี่ที่เป็นใบขับขี่สาธารณะอะไรต่างคือ แล้วก็แล้วก็พี่เนี่ยไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวนะของ
พี่เนี่ยโดนปฏิเสธ โดนปฏิเสธครับโดนปฏิเสธบอกว่าไม่มีข้อมูลแล้วก็ตัดสิทธิ์เลย อ่า ทีนี้วันนี้ตอนที่ไปกระทรวงคลัง อันนี้ได้พี่พี่บรรพตได้ถามใครไหมได้เจอเจ้าหน้าที่กระทรวงการ
คลังให้คำตอบไหมคะ ก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ให้รออุทธรณ์รออุทธรณ์ผมบอกว่าเออถ้ารออุทธรณ์เนี่ยแล้วผมว่ารอเงินเราก็ต้องใช้แค่ห้องก็ต้องจ่ายอะครับแล้วบางทีผมก็ไม่รู้ว่าอุทธรณ์ไปแล้วจะได้ไหม จะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมมันกลายเป็นความไม่แน่ใจ
แล้วครับ พี่บรรพฤษขอขอโทษนะคะถามเรื่องส่วนตัวนิดเดียวภรรยา
ที่บอกว่าตกงานเนี่ยคือตกจากตอนโควิดเหรอ ใช่เหรอ
ครับแล้วก็ร้านปิดครับเพราะว่าแฟนผมทำงานอยู่ผับไอ้บาร์พูอะครับ บาร์เป็นขั้น แล้ว
เชียร์ครับ จ้ะแล้วแฟนพี่ลงทะเบียนไหม ลงลง
เบียนแต่ก็ไม่ได้สิทธิ์ครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีประกันสังคมหกเดือน ส่งประกันสังคมมาเพิ่งหกเดือนแต่แฟนผมส่งมาห้าเดือนครึ่งแต่เขาบอกว่าส่งไปหกเดือน แต่ก็แฟน
ก็เลยบอกว่าผมก็เลยบอกแฟนว่าเออไม่เป็นไรหรอกแต่ผมว่าค่อยๆมีอะไรก็กินไปอะพี่ทุกวันนี้นะกินปลาป๋องไข่ก็กินไม่ได้แล้ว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
นอนอยู่บ้าน มัน อืม อยากช่วยนั่น
อยากช่วยรัฐบาลนั่นแหละ มันก็ท้อพี่มันไม่มีคน พี่แล้ว
โทษนะคะพี่บรรพฤษกับภรรยาเนี่ยมีมี
ลูกไหม เออก็ตอนนี้แฟนผมก็เหมือนกับว่า เหมือนกับจะท้องแล้วอะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ไงครับก็คือเมนไม่มาอะไรเงี้ยเลือดไม่มาอะไรเงี้ยครับก็คือผมมาแบบภาระไว้ทั้งบ้าน อืม เอ

แล้วแล้วมันหนักสุดก็คือมีรถนะครับรถรถแท็กซี่เป็นของตัวเอง ต้องผ่อนนะครับ
วันนี้ตอนที่ไปพี่ได้พี่ได้ คือได้คุยกับเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งของกระทรวงบ้างไหมคะ
ผมผมเข้าไปไม่ถึงหรอกครับพี่เพราะว่ามันออกกันไปหมดเลยมันเต็มกันไปหมดผมจะ

อ่า อ่าแล้วเขาก็บอกว่าให้ส่งคำร้องไว้นะรอรออุทธรณ์นะ
แต่ผมถามว่าความผิดพลาดเนี่ยมันอยู่ที่ผมหรือเปล่า
ผมนี่เป็นคนที่ต้องรอรออีกใช่ไหม
คือความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นที่อะไร
คนที่ทำมาหากินเนี่ยเป็นอาชีพเนี่ย
คือโดนตัดสิทธิ์โดยที่คุณไม่โทรมาถามอะ
วันที่คุณลงทะเบียนคุณขอเบอร์โทรไว้
อะไรไว้แต่คุณไม่โทรมาถาม
ถูกไหมครับพี่ ค่ะเข้าใจ

ไม่โทรมาถามว่าเออคุณทำอาชีพนี้จริงไหม

ส่งไลน์มาไหมขอเบอร์ไอดีไลน์

ถามว่าเวลาคุณตัดสิทธิ์คุณตัดสิทธิ์

คนรอพี่คนรอที่จะใช้เงินอะมีภาระที่อยู่ข้างหน้า มันพังไปหมดเลย
แต่ถามว่าเงินห้าพันอะพี่มันไม่เยอะหรอกแต่ว่า

มันช่วยมามันช่วยสิใช่

ไปแม่งปลาป๋องมาม่าปลาป๋องมาม่า
ก็มันแพงมากเลย มีมี มันอัดอั้นตันใจมาก

ที่เจอที่เจอส่งข้อความมาว่าไม่มี

ร้อนหมดอะพี่ มันไม่ได้ อืมอืม
ขับแท็กซี่ก็คือคุณต้องดูลิงก์กับขนส่งถูกไหมครับเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยมันตรวจง่ายที่สุดแล้ว เข้าไปเข้าไปถามขนส่งขนส่งผมก็บอกได้หมดแล้วครับพี่
ของพี่เนี่ยของของพี่บรรพฤษเนี่ยไม่
ไม่มีว่าต่ออายุขาดเอกสารขาดอะไรไม่มีเนอะ
ไม่มีครับครบหมดครับครบหมด พี่พี่บรรพฤษค่ะ ครับ ค่ะขอขอ

คืออย่างนี้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้มันยังไม่ได้จบนะ
เราจะรับทุกข้อมูลนะคะคือนักข่าวทุกที่แหละค่ะ
เขาช่วยกันแล้วก็ตามเรื่องนี้ให้อยู่นะ
เดี๋ยวต้องขออภัยพี่จ๋าว่าไง
แต่ว่าอย่างนี้ครับคือคุณอะมาให้ผมรอรอรอรอรอ แล้วถาม

ได้ไหม ผมติดค่าห้องเขาเป็นเดือนเขารอเขามาด่ามาเลย
ค่าไฟผมติดได้ไหมติดเดือนหน้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันหลายอย่างครับมัน อืม
เข้าใจมันเครียดนะมันเครียดนะเออใช่
มันมันเหมือนหันไปทางไหนมันมันกึ่งจะมืดแปดด้านแล้วเนอะพี่ใช่ไหม
เออเอางี้ จ้ะ มันตันไปหมด

คือจอมขวัญขอวางโทรศัพท์พี่ก่อนนะ

คือเดี๋ยวจะถามให้ทั้งสองเรื่องเลยเพราะอะไรรู้ไหม
สายหนึ่งเป็นของกระทรวงคลังอีกสายหนึ่งเป็นของประกันสังคมที่พอจะบอกได้
เผื่อจะถามแทนภรรยาพี่บรรพฤษด้วยนะ

ดูรายการต่อพี่เป็นกำลังใจให้ก่อนนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ